พื้นที่จังหวัดที่เขามีการประกาศเคอร์ฟิลล์กันบ้างแน่นอนนะฮะ
ตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่ก็ห้ามออกนอกเคหสถาน

แล้วก็ขี่ไปมีผู้หญิงซ้อนท้ายทำเพลงกันไป
แล้วรู้สึกว่ามันชิลปลิวยังไงฟิลมันได้
เพราะว่าบ้านช่องเขาปิดประตูกันหมดถนนโล่งจ้องเลย

แต่ปรากฏสุดท้ายไปจบที่ไหนให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
เหมือนผีหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
และคำหวานและที่ลิ้นรสใจ
ผีตาหลอกหรือเปล่า

พัทยาตอนนี้ ทุกซอกทุกซอยมีแต่ผี

อ๋อรื้อแล้วเหรอ
ไม่ผ่านแล้วไม่เข้าบ้านแล้วเหรอครับ?

ที่ไหนเมื่อกี้เห็นไฟแว๊บแล้วใช่ไหมฮะ

ร้องเพลงแหมร้องเพลงจริงชื่อเพลงเนี่ยคือ
เพลงรู้ว่าเขาหลอกของคุณสิรินทานิยากร

แต่อันนี้เอามาแปลงเนื้อนิดนึงรู้ว่าผีหลอกอะไร
เพราะว่ามันเงียบเงียบสงัดแบบนี้

เพจนี้นะครับคลิปนี้นะครับเพจข่าวด่วน
ระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ที่ชื่อว่าโจ้นะฮะโดยขี่รถพร้อมกับมีสาวซ้อนท้าย
บรรยากาศมันเงียบเหงาในช่วงเคอร์ฟิลล์แบบนี้นะฮะ

บ้านเรือนเขาก็ปิดร้านค้าเขาก็ปิดประตูลงมาแล้ว
แล้วก็ทำเพลงไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
แปลงเพลงรู้ว่าเขาหลอกเป็นรู้ว่าผีหลอกอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วทีนี้อย่างที่บอกไปจุดจบไปจบที่ไหนนะครับ
ดูตอนท้ายหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่าไปจบตรงไฟแว๊บไฟสีแดง
นี่คือด่านผมว่าเขาก็รู้ตัวนะว่าเขากำลังถูกบีบเข้าด่านเนี่ยนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็โบกไฟฉายเรียกแล้วนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่นะฮะก็เรียกให้จอด
สอบถามหาเอกสารการอนุญาตออกนอกเคหสถาน
ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ปรากฏว่าทั้งสองคนไม่สามารถนำมาแสดงได้
คนที่ถูกควบคุมตัวก็คือนายภัยบูลบุตรวงแล้วก็นางสาวจันทนาบุตรสุรินนะครับ
เขาให้ข้อมูลกับตำรวจว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าพวกผมไม่รู้ผมออกมาหาของกิน

แล้วไม่รู้ว่าเขาปิดมีช่วงเคอร์ฟิลล์ช่วงอะไรแบบนี้

เออนะฮะแต่จริงก็เหมือนเขารู้นะ
ตอนที่เขาทำเพลงแล้วก็แปลงเพลง
เหมือนเขารู้นะว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบเคอร์ฟิลล์อะไรอย่างนี้นะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวทั้งสองคนเอาไว้
แจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
รู้ว่าเขาหลอกแต่ตำรวจไม่หลอกนะ